ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูงานบรรยากาศ
งานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์กันอีกครั้งค่ะ
ขบวนพาเรทหกขบวนนั้นก็เคลื่อนผ่านไปที่
ถนนสุขุมวิทย์แล้ว ส่วนบรรยากาศภายในอุทยาน
เบญจสิรินะคะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
สนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ
งานนี้ได้เปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปากรรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด
รดน้ำลงในอ่างมหัศจรรย์ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
นางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า
งานสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นไปอย่างคึกคัก
คาดการณ์ว่าตลอดช่วงสงกรานปีนี้
จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาร่วมงานประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น คน
เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละสิบ
และสร้างรายได้ประมาณ แปดพันห้าสิบ ล้านบาท
และมีนักท่องเที่ยวไทยค่ะที่เดินทางท่องเที่ยวและก็กลับบ้าน
คนครั้งเม็ดเงินสะพัดกว่า แปดพันหกร้อย ล้านบาท
พิธีเปิดนะคะยังงดงามและยิ่งใหญ่อลังการ
ด้วยขบวนพาเลสหกขบวนหกมหัศจรรย์
ที่มีความยาวรวมกว่า ห้า กิโลเมตร
ไฮไลท์ก็คือขบวนที่หนึ่งค่ะขบวนตราสัญลักษณ์
โดยสัญลักษณ์รูปว่าวมีความหมายว่า
ในช่วงหน้าร้อนที่ตรงกับเทศกาลสงคราน
การละเล่นที่ไทยนะคะนึกถึงนั่นก็คือว่าว

โดยมีน้ำตาลชะลิตาสวนเสน่ห์
เป็นผู้อัญเชิญตราสัญลักษณ์

เปิดตัวนางสงกรานประจำปี สองพันห้า

นางสงการประจำวันพฤหัสสบดี

ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความสมบูรณ์
ศักราชมหาสงการนี้ให้อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี
โดยมีคิมเบอร์รี่แอนเทียมซิริรับหน้าที่เป็นนางกรกินีเทวีค่ะ
โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
มารอชมความงดงามของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยตลอดทางค่ะ
But this year we saw that they were having the parade, and we lived not far, so we walked down, and it's beautiful. It's lovely. คริสติน่านักท่องเที่ยวชาวอเมริกันนะคะบอกว่าอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยกับครอบครัวมาเป็นเวลา หก ปีแล้ว และเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์มาทุกปี ซึ่งปีนี้ค่ะรู้สึกประทับใจที่ได้เห็นข
พาเรทที่สวยงาม และปีนี้นะคะ ยังคงวางแผนว่าจะใช้เวลาในช่วงสงกรานต์เล่นน้ำอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ค่ะสำหรับหกขบวนมหาศจรรย์ต่างนำเสนอความเป็นไทย
และคาดว่าทั้งหกขบวนจะเคลื่อนไปถึงบริเวณแยกประทุมวันประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ที่จัดขึ้นที่บริเวณอุทยานเบนจสิริค่ะจะจัดไปจนถึงวันที่สิบสามเมษายนนี้นะคะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่มีแผนว่าจะเดินทางออกต่างจังหวัด
ก็ยังสามารถนะคะร่วมงานเทศกาลสงกรานที่ทางทททนะคะจัดขึ้นได้อีกสิบสี่พื้นที่ทั่วประเทศค่ะ
ใครใกล้ที่ไหนก็เดินทางไปที่นั่น
นะคะกมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสวนเบญจสิริค่ะ